ราม่าจากรถยนต์ที่ถูกบิ๊กไบท์คันหนึ่งชนท้าย
แล้วก็โซเชียลก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ย
มันใช่หรือเปล่านะคะมีข้อมูลประวัติเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อย
แล้วเรียกค่าเสียหายเป็นร้อยครั้งนะคะเนี่ยก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
ตั้งข้อสงสัยกันนะคะล่าสุดทีมข่าวของเราได้รับข้อมูล
ใหม่อีกหนึ่งอย่างค่ะเป็นคลิปกล้องหน้ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ส่งมาให้ช่วยตรวจสอบหน่อยคุณผู้ชมดู นะคะ อ่า
คือเขาบอกว่ามีผู้ชายคนนี้ก็โพสต์นะคะคลิปนี้
หลังจากที่เขาถูกบิ๊กไบท์ชนท้ายที่ปฐุมธานีแล้วถูกเรียกค่าเสียหาย
ไม่รู้ว่าเป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่านะคะเนี่ยค่ะ
บิ๊กไบค์คันหนึ่งเนี่ยไปชนท้ายรถเก๋ง อะเดี๋ยวคุณผู้ชมดู นี่คลิป ใหม่นะ
อันนี้คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ รถเก๋งก็ออกมานะคะ
เนี่ยค่ะคือจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเร่งเครื่องมาตามปกตินะ
แล้วเหมือนกับผ่อนความเร็วลง ผ่อนความเร็วลง
มีการหันซ้ายหันขวาอยู่หลายครั้ง นะคะ
จนถึงปากซอยที่รถเก่งเลี้ยวออกมาก็ลดความเร็วลงแล้วเหมือนกับ
ค่อยค่อยไหลไปชนท้ายรถเก๋งแบบนั้น คือคุณผู้ชมเห็นภาพแล้ว

คุณผู้ชมลองดูอีกที นะคะเหมือนเหมือน
ก็มาด้วยความเร็วปกติ เนาะอันนี้คือคือกล้องติดหมวก ครับ
ของคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้
นะคะนะคะจังหวะรถเก๋งเปิดไฟเลี้ยวค่อยๆออกมาจากซอยเนี่ยฮะ
รถเก่งก็ไม่ได้พลวดพลาดนะคะกล้องหมวกคนขี่ก็ถ่ายเห็นรถเก๋งในระยะไกล
แต่ว่าเหมือนกับ ขี่ค่อยค่อยเคลื่อนไปท้ายรถ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่
ถนนเฉลิมพระเกียรตินะคะอีกรายหนึ่งคุณผู้ชมไปดูที่ถนนรังสิต
นครนายกปทุมธานีรถเก๋งก็ออกมาจากซอยชะลอตั้งลำอยู่กลางถนน
แล้วมีคนขี่มอเตอร์ไซค์กลุ่มหนึ่งขี่มาชนท้ายอันนี้เป็นกลุ่มนะคะ
อืม จากกล้องวงจรปิดอันนี้คุณผู้ชมดูนะคะ มาเป็นกลุ่มเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราจะดูจังหวะที่เขาชนท้ายเนี่ยก็ไม่ได้แรงนะคุณณัฐพงศ์
ไม่ได้แรงแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ยังลงจากรถทันก่อนรถจะล้มด้วยซ้ำไป
เจ้าของรถเก่งคันนี้เขาบอกว่าอะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาก็รถใหญ่
เขาก็แสดงความรับผิดชอบ แล้วเขา ถูกเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่รู้ไหม
ครับ เดี๋ยว หกแสนหกหมื่นบาท น่ะเนี่ยอุบัติเหตุเนี้ย
หกแสน หกแสนหกหมื่นบาทในจำนวนมีค่าในจำนวนนี้มีค่ารักษาพยาบาล
สามหมื่นห้าพันบาทโอ้ยได้ยินอย่างนี้เอามือทาบอกเลยนะ
มันขนาดนี้เลยเหรอนะคะเขายืนยันบอกว่าตอนเกิดเหตุ
พูดคุยกันปกตินะมีรูปถงรูปถ่ายชัดเจน ปรากฏว่าหลังจากนั้นเขาไปพบข้อมูล
คือชื่อของคู่กรณีเนี่ยเป็นรายชื่อที่ถูกแจ้งเตือนในกลุ่มประกัน
เขาก็เลยรู้สึกมันไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะนะคะ
ก็เลยไปแจ้งความตัดสินใจไปแจ้งความดำเนินคดีกลับ
แต่ผ่านมาปีนึงแล้วคดีก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ
ยังไม่คืบหน้าไปไหนค่ะ สองคันเลยครับพี่กับน้อง คนที่เป็นพี่เนี่ยเป็นข่าวอยู่ คนที่น้องเนี่ยไม่ได้เป็นข่าว
แล้วก็เกิดเหตุผมเสียเปรียบผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็โทรให้ประกันมาเคลมให้พอส่งเรื่องเข้าไปปุ๊บมันเป็นรายชื่อคนที่แบบอ่าอยู่ในกลุ่มที่ว่าเฝ้าระวังอะเขาเรียกกลุ่มที่สมาคมเขาดูเป็นข้อมูลไว้อะนะบอกเฮ้ยน้องโดนแล้วล่ะคุณอยู่ในกลุ่มแก๊งเนี้ย
ผมก็บอกไม่รู้ผมไม่รู้ว่ารถมันเกิดเหตุจริง

ผมบอกผมไม่รู้ผมขอดูข้อมูลหน่อย

ขอดูเขาจากจากประกันที่ผมของผมนะเขาส่งมา

สองคันเลยครับ พี่กับน้อง ค คุณผู้ชม คิดยังไง ถ้า เกิดเรื่องนี้กับคุณผู้ ชม
คิดยังไงชอบมาพากลไหมนะคะ
ทีมข่าวลองไล่เลียงข้อมูลทั้งหมดที่เรามีตอนนี้นะคะ
ก็พบว่ากลุ่มจักรยานยนต์มีผู้เกี่ยวข้องเจ็ดคน

ใช้ยานพานะเป็นรถมอเตอร์ไซค์สามคัน

แล้วก็มอเตอร์ไซค์ออโตเมติกหนึ่งคัน

จะขี่ไปเกิดอุบัติเหตุชนท้าย

แล้วเขาบอกว่าจะมีกูรูกฎหมายเนี่ย

ก็จะทำทีส่งรถไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่ง ครับ

แฟนสาวของหนึ่งในสามคนขี่เนี่ย

กูรูกฎหมายก็จะออกหนังสือเรียกร้องความเสียหาย

เพราะว่าแฟนของ ผู้ที่เป็นคู่กรณีก็เป็นเจ้าของอู่
ผู้เสียหายเรียกร้องนะคะบอกว่าถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้
ขอให้แสดงตัวเพิ่ม แล้วฝากถึงหน่วยงานด้านประกันภัยและตำรวจ
เรื่องนี้ต้องเป็นกรณีศึกษานะคะแล้วถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุ
เราควรจะต้องตรวจสอบทะเบียนประวัติรถมอเตอร์ไซค
จำนวนครั้งที่เกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะรวมรวมไปถึงต้องตรวจสอบอู่ซ่อมรถด้วยว่า
มีจริงหรือเปล่าหาหลักฐานกล้องวงจรปิดตรวจสภาพรถพิสูจน์แรงปะทะขณะชนด้วย
ว่าค่าเสียหายเนี่ยมันเทียบเท่าที่เขาเรียกเราหรือเปล่า และทางคปภ.ก็ควรจะตรวจสอบประวัติการเคลมประกันย้อนหลังด้วย
โอ้โหเรื่องนี้ก็น่าจะต้องมีความชัดเจนออกมาหรือมันจะเป็น ภัยอีกอย่างหนึ่ง